เป็นยังไงฮะ คือขอนแก่นนี่แหม่ขายน้ำอ้อยขายน้ำส้มส้มโอ
มันก็ดูหวานใช่ไหมแต่การกระทำโหดโหดคือ
คนขายส้มโอเนี่ยกินเหล้าเมาคนขายน้ำอ้อยจอดรถอยู่
คือเอาเอากำลังหยิบน้ำอ้อยให้ลูกค้าอยู่อะส้มโอบอกโอ๊ย
เมื่อไหร่จะไปสักทีอะทำไมมันนานจังเลย
คว้ามีดแทงกันค่ะ ส้มโอกับน้ำอ้อยแทงกันเจ็บเลยนะคะ โอ้โห
จอดรถลงมาอย่าง

หนึ่งหกหกเก้าพี่ หนึ่งหกหกเก้าพี่
โอ้ มันเปลี่ยนโตแล้วมันโดดถีบรถเขา

สองทุ่มตลาดคำไฮที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้
ตีกันแล้วนะคะ พ่อค้าแม่ค้า
กับน้ำอ้อยค่ะแม่ค้าน้ำอ้อยเนี่ยคือคุณบุญกองนะคะ
ถูกแทงบริเวณสะโพกนี่เดินกระเพลกมาขอความช่วยเหลือเลยเห็นไหมคะ
ที่เสื้อสีออกชมพูชมพูอะ คือคุณบุญกองเนี่ยถูกแทงที่สะโพก
ส่วนนายคำรณสามีได้รับบาดเจ็บที่มือก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
คนก่อเหตุคือนางสาววันเพ็ญนะคะเป็นแม่ค้าขายส้มโอค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยช่วยกันหามีด หากันอยู่สิบนาทีก็เจอนะคะ
เป็นมีดปอกเปลือกส้มโอตกอยู่ที่พื้น อ่า
ปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยนะคะ

แม่ค้าในเหตุการณ์เล่าบอกว่านี่เพิ่งมาขายของที่นี่ได้เดือนกว่าเอง
ก็จะขายขั้นกลางระหว่างรถขายน้ำอ้อยกับรถขายส้มโอแตงโมเนี่ยแหละ
ที่ผ่านมาเห็นสองคนนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันทะเลาะกันประจำ
ก่อนเกิดเหตุสักสองวันได้แม่ค้าน้ำอ้อยนี่เพิ่งด่าคนขายส้มโอแตงโมด้วยคำหยาบไป
แต่ก็เห็นว่าเคลียร์กันไปแล้วแต่เหมือนจะเคลียร์แต่ไม่จบ
เพราะแม่ค้าขายน้ำอ้อยยังมีการประชดประชันด่าคนขายส้มโอแตงโมทั้งวัน
อีกฝั่งก็พยายามจะไม่ตอบโต้จนค่ำกำลังจะเก็บร้านกลับบ้านอยู่แล้ว
แม่ค้าน้ำอ้อยกับสามีขับมาจอดท้ายรถขายส้มโอ

มาทำร้ายก่อน เราก็พยายามไปคุยกับคนในละแวกนั้นที่เห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าทั้งสองร้านอะ ขายของอยู่ที่นี่มาเป็นปีแล้วทะเลาะกันตลอดเลย ฝั่งคนขายส้มโอแตงโมชอบเปิดเพลงเสียงดัง แล้วก็ตะโกนโหวกเวกโวยวายแม่